ไม่เคยทำให้ใครได้ดีจริงผู้ชายคนหนึ่งค้ายา
อืม ค้ายาแล้วก็ต้องถูกตำรวจจับแน่นอนล่ะค่ะ

ร้องไห้เสียใจจะเป็นใครถ้าไม่ใช่ภรรยา
แล้วก็ลูกน้อยวัยแบบเบาะโอ้โหภรรยาพอเห็นว่าสามีถูกตำ
จับนะคะ อุ้มลูกน้อยไปด้วยร้องไห้จะเป็นจะตายจนแทบจะล้มทั้งยืนนะคะ โดยนี่เป็นจังหวะที่ชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงนำกำลังเข้าจับตัวนายพันศักดิ์บัวสุมอายุ สามสิบห้า ปีที่บ้านพักในตำบลลำปำเมื่อวานนี้เองนะคะ
นางพาริดาแก้วอ่อนแสงภรรยาของนายพันศักดิ์ที่อุ้มลูกน้อย
วัยแบบเบาะอยู่เนี่ยร้องไห้ไม่หยุดเลยค่ะ
เพราะว่ารู้เลยรู้อนาคตตัวเองเลยว่าต้องเลี้ยงลูกคนเดียว
หัวหน้าครอบครัวเข้าคุกแล้วแน่นอน
ตรวจค้นบ้านค่ะตำรวจพบยาบ้าถูกซ่อนเอาไว้เนี่ย ห้าพันห้าร้อยสี่สิบห้า เม็ด
ตรวจยึดอาวุธปืนพกสั้นได้อีกหนึ่งกระบอก
มีกระสุนปืนมีเงินสดและทองรูปภัณฑ์อีกจำนวนหนึ่งด้วย
นายพันศักดิ์เองยอมรับสารภาพบอกว่า
สั่งซื้อยาบ้ามาจากเพื่อนที่ชื่อว่านายศักดิ์อาศัยอยู่ในจังหวัดตรัง
จะซื้อมาครั้งละสามมัดรวม หกพัน เมตร ราคาต่อมัดคือ ห้าหมื่นห้าพัน บาท
จากนั้นเอาไปขายต่อบวกกำไรเพิ่มไปหมื่นนึงในราคามัดละหกหมื่นห้าพันบาท
พอขายยาได้ก็จะโอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร
พอตรวจสอบย้อนกลับไปค่ะ
นายพันศักดิ์คนนี้เป็นผู้ค้ายาบ้ารายใหญ่ในพื้นที่เลย
และเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายสมเกียรติบัวสมวัย หกสิบสอง ปี
พ่อแท้ของนายพันศักดิ์ถูกตำรวจจับในคดียาเสพติด
และยังคงติดคุกอยู่ในเรือนจำกลางพัทธลุงค่ะ
มรดกตกทอดแบบนี้ไม่ควรสืบทอดต่อกันนะคะ